ต้องมีใครแกล้งใครกันสักคน
วันนี้หวยออกที่แม่สุคนแซ่บค่ะ

หัวใจสาวต้องการความอบอุ่น
อ้าวก็นั่งตากแดดไปเลยสิคะคุณพี่
แม่ฟิลมันกำลังได้
ถึงจะโดนแซวโดนปวดไม้

เลยเผยเคล็ดลับอาบแดดแบบ have fun.

เดี๋ยวก็ไม่สบีหรอก

ก็หันให้แดดไปเลยสิคะคุณบี
งานนี้อาบแดดยาว
คลายหนาวยาวไป
อุ้ยก่อนลุก
เจาะแจ๊ริมจอ